ว่าด้วยเรื่องของการศักดิ์เหมือนกันนะครับ

เด็กถูกหลอกให้ไปศักยันต์

เป็นผู้หญิงนะครับโดยหลอกให้เข้าไป

เสพติดแล้วก็บางคนศักดิ์ก็ติด

ทางเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ในการ
ตรวจสอบสำนักของอาจารย์แป้งด้วยเช่นเดียวกัน
และอาจารย์แป้งก็ออกมาชี้แจงด้วยเช่นเดียวกัน
แต่ทางด้านของพัฒนาสังคมจังหวัด

เขาก็ไปตรวจสอบเรื่องของความสะอาด
และเรื่องของการหลอกลวงหรือว่าเป็นแหล่งมั่วสุมเยาวชนด้วย
ลักษณะของสำนักอาจารย์แป้งนี่จะเป็นลักษณะของการศักดิ์ แบบลงอาคม
และเด็กเยาวชนเขาก็มีความสนใจ
แล้วก็อยากรู้อยากเห็นในเรื่องของอาคมอยู่แล้วนะคะ
ต้องแบ่งกันนะคะการศักดิ์เพื่อศิลปะและศักดิ์เกี่ยวกับเรื่องของอาคม นะครับ
เดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่าอาจารย์แป้นเขาศักดิ์อะไรบ้าง
เพื่อจะได้คุณอะไรบ้างนะฮะ
จากกรณีที่ผู้ปกครองของนักเรียนในจังหวัดพยาว
หลังพบว่าลูกหลานซึ่งเป็นเยาวชนในระดับมัธยมต้น
หลงเชื่อสำนักศักยันต์อาจารย์แป้ง

ว่าถ้าหากศักยันต์แล้วเงินทองไหลมาเทมาครับ
เด็กบางคนถึงขั้นขโมยเงินผู้ปกครองมาศักดิ์
ซึ่งทำให้บรรดาผู้ปกครองห่วงเรื่องความปลอดภัย
และเกรงว่าสำนักดังกล่าวจะกลายเป็นแหล่งมั่วสุมของเยาวชนหรือเปล่านะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไม่รอช้า
ลงพื้นที่ตรวจสอบสำนักศักยันต์อาจารย์แป้ง
ซึ่งอยู่ที่บ้านห้วยลึกอำเภอเมืองพยาว
พบกับนางสาวกิรัตยาธากิจหรืออาจารย์แป้งนี่แหละครับ
อาจารย์แป้งก็กล้าเปิดเผยกับเรานะ
เปิดเผยว่าทำอาชีพศักยันต์มากว่า สิบสี่ ปีแล้ว
โดยศักดิ์แต่ละครั้งจะมีเยาวชนมาครั้งละ สองถึงสาม คน
ซึ่งบางครั้งก็ให้มานั่งรอภายในบ้าน
ยืนยันไม่ได้เป็นสถานที่มั่วสุมของเยาวชน
แล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายแต่ละครั้ง
คิดครั้งละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นเขาเรียกเป็นค่าครู
เขาบอกว่าคนที่มาศักดิ์นะที่ไม่ใช่เยาวชนด้วย
เขาก็เคยให้๑๙๐๐ก็ว่ากันไปแต่ว่า
นี่แหละครับส่วนใหญ่จะเป็นศักดิ์น้ำมันศักดิ์เสน่ห์จันทาณหน้าทองลงทองรับทรัพย์อะไรแบบนี้
ไม่ได้เป็นการสักหมึกอาจารย์แป้งบอก
การสักน้ำมันเป็นการศักยันต์น้ำมันห้าแถว
เป็นยันของพ่อแก่อาจารย์แป้งบอกแบบนี้

สักน้ำมันห้าแถวก็จะเพื่อให้มีคุณด้านเมตตามหานิยม

เยาวชนก็มาจริงอาจารย์แป้งยอมรับ
แต่ว่าเขาไม่เคยคิดเงินเกิน๑๒๐บาท
ว่าจะขโมยเงินพ่อแม่มาอาจารย์แป้งบอกไม่รู้
ถามว่าเป็นแหล่งมั่วสุมไหมอาจารย์แป้งบอกว่า
เคยมีป้ายติดไว้และตอนนี้ก็ยังติดอยู่เลย
คนที่มาศักดิ์ต้องเป็นคนดีต้องเป็นอะไรข้อ
เขาเรียกว่าข้อจำกัดต่างมีมากมาย
โดยเฉพาะเรื่องของการเป็นคนดีเป็นคนซื่อสัตว์อะไรเนี่ย
บอกว่าคนที่ศักดิ์เกี่ยวกับที่จะทำให้คุณทางศัยศาสตร์อะไรต่างเนี่ยนะคะ
จะต้องประพฤติตนเป็นคนดีด้วย
พูดง่ายถ้าไม่เป็นคนดีของไม่อยู่กับเรา
ใช่ให้อยู่ในศีลในธรรมอะไรเนี่ยฮะฟังเสียงของอาจารย์แป้งเขาหน่อยครับ น้องก็ว่าเอ๊ะไผ่จะมาซักถึงห้าร้อยหกร้อยมันบ่มีนะเจ้า
เพราะว่ารูปของน้องไม่ใช่ร้อยร้อยเดียวเพราะว่า แล้วก็เห็นด้านหนึ่งก็คือ ปกติเนี่ยถ้าเป็นละออนปุจายมาซักยังต่ำก็บ่เกินสองร้อยนะเจ้ายังบ่ยิงก็รูปละร้อย ร้อยร้อยสาวคิดแต่อีแต่อีแต่เอาแต่อันนะเจ้าแล้วก็เรื่องลักตังนี่น้องบ่ฮู้
แล้วน้องก็บ่ได้สอนลูกสอนหลานว่าจะต้องไปลักตังค์พ่อแม่มา นะครับ แล้วก็อาจารย์แป้นะก็บอกว่าตั้งสำนักสักยันต์มาประมาณ สิบสี่ ปีแล้ว
อุปกรณ์ทั้งหมดที่ใช้ในการศักดิ์ให้กับเยาวชนที่มาศักดิ์เนี่ย
แต่ก่อนที่จะศักดิ์จะมีการเผาฆ่าเชื้อเช็ดด้วยแอลกอฮอล์ที่ใช้ผสมสี
ไม่เป็นอันตรายหรือว่าจะทำให้เยาวชนนั้นติดเชื้อโรคใด
แล้วก็ทางด้านของนักสังคมสงเคราะห์บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพยาว
รวมถึงหน่วยงานด้านปกครองนะครับหน่วยงานด้านสาธารณสุขตำรวจ
ก็เข้าตรวจสอบสำนักของอาจารย์แป้งเช่นเดียวกันนะครับ
ไปตรวจสอบเรื่องอะไรหนึ่งเรื่องความปลอดภัยให้คุณ
เรื่องความปลอดภัยในการศักดิ์ว่าปลอดภัยหรือเปล่า
ใช้วัสดุอุปกรณ์ที่สะอาดหรือเปล่า
แล้วก็ไม่สุ่มเสี่ยงที่จะเป็นอันตรายต่อเยาวชนที่มาศักดิ์หรือเปล่า
เช่นใช้หมึกสำหรับเติมปากกาใช้หมึกเติมชาติ
มาเป็นน้ำหมึกใช้ในการศักดิ์หรือเปล่านะครับ
ในขณะที่น้ำมันศักดิ์ก็ใช้น้ำมันอะไรหรือเปล่านะครับ
ดังนั้นก็เลยต้องเข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้กันนะครับ
เบื้องต้นฝ่ายปกครองได้สั่งให้ระงับการดำเนินการศักดิ์ทุกชนิดไว้ก่อน
ก็ให้หยุดไว้ก่อนปิดกิจการไปก่อนนะฮะ
กว่าผลการตรวจสอบจะพบว่าอุปกรณ์และการดำเนินการมีความปลอดภัย
เพราะว่าห่วงในเรื่องความสะอาดและผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อตัวผู้ศักดิ์ด้วยนะครับ
ทางสาธารณสุขได้มีการตรวจสอบในเรื่องของอุปกรณ์การสัตว์พบ
ว่า หมึกที่ใช้เป็นหมึกของปากกาหมึกปากกาล็อกกิ้งตลอดจนถึงหมึกที่ใช้เติมของตลับชาติค่ะ
พบว่าอย่างแอลกอฮอล์ที่ใช้นี่เป็นแอลกอฮอล์เป็นส่วนใน เป็นแอลกอฮอล์ที่ใช้

บ้านผสมสีพวกนี้ค่ะเป็น
สารพิษที่ไม่สามารถให้นำสู่เข้าสู่
ก็ ให้ให้มีให้ปิดการให้บริการ
ในระหว่างที่มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเบื้องต้น

แล้วก็ทางประหลัดอำเภอก็ออกมาเปิดเผยว่า
อุปกรณ์ที่ใช้ไม่สะอาด

เพราะว่ามีการใช้หมึกสำหรับเติมปากกา

น้ำมันสักที่ใช้เป็นเพียงน้ำมันพืชผสมต้นไม้

เป็นว่านนำมาต้มแล้วกรองเอาน้ำ
แล้วก็ตอนนี้นะครับเรื่องของการมีใบอนุญาตไหมปรากฏว่า
ไม่มีใบอนุญาตสถานประกอบการเพื่อสุขภาพ

แนะนำให้ไปทำเรื่องขออนุญาตตั้งสถานกิจการให้ถูกต้อง
แล้วก็นำตัวอย่างน้ำหมึกน้ำมันศักยันต์ส่งตรวจสอบ
และหลังจากนี้ส่วนราชการก็จะเร่งลงพื้นที่
ในการตรวจสอบอีกครั้งว่าจะให้หยุดกิจการถาวร
อนุญาตให้ศักยันต์ต่อไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า
แล้วก็ต้องตรวจสอบนางจุดอื่นด้วยนะครับ